ซื้อมาเลยคันละแสนกว่าเอง

ตำรวจทางหลวงพยาวรับไปคุมตัว

ตรวจทางหลวงส่งไปดำเนินคดีที่โรงพักษพเมืองพะเยาครับหลังจากว่า
ที่ผ่านมา เจ้าของรถตัวจริงเป็นตำรวจด้วยนะ
แจ้งเรื่องไปที่ศูนย์ปฏิบัติการตรวจสอบและเฝ้าระวังรถต้องสงสัยว่า รถของตำรวจนายนั้นเนี่ยอาจจะถูกกลุ่มมิจฉาชีพปลอมแปลงและสวมทะเบียนให้รถคันอื่นนำไปใช้
และเกรงว่าเดี๋ยวรถจะโดนนำไปใช้กระทำความผิดอะก็เลยแจ้งให้มีการตรวจสอบและจับกลุ่มครับ
ต่อมาตำรวจทางหลวงพะเยาได้หลักฐานสำคัญคุณผู้ชมนี่ฮะเป็นวงจรปิดแถวแยกประตูชัยกลางเมืองพะเยา
ตำรวจทางหลวงพะเยาก็เลยนำกำลังเข้าจับกลุ่มเจ้าของรถณตอนนั้นก็คือนางสาวนิชานัน
ไปจับได้ที่ลานจอดของห้างดังแห่งหนึ่งครับ คุณนิชานันก็ยอมรับว่าแฟนเธอเนี่ยไปซื้อมา เป็นรถหลุดจำนำ
ส่วนการต่อภาษีประจำปีเนี่ย คุณนิชนันกับแฟนของเธอก็ต่อกับ ต่อกับเพจนั้นอะ หนึ่งพันห้าร้อย บาท
แล้วทางเพจก็จัดส่งป้ายภาษีมาให้ ส่วนเจ้าของรถที่ถูกสวมทะเบียน
อัดคลิปขอบคุณตำรวจทางหลวงพะเยาเลยคุณผู้ชมที่สามารถจะจับกลุ่มคนร้ายได้สำเร็จครับ
เบื้องต้นเนี่ยตำรวจแจ้งข้อหาฐานปลอมและใช้เอกสารราชการปลอม
แล้วก็คุมตัวส่งพนักงานสอบสวนสภ.เมืองพะเยาดำเนินคดีต่อไป
ก็ต้องเตือนกันนะคุณผู้ชม ช่วงที่ตอนนั้นผมก็หาซื้อรถใหม่อยู่
ระหว่างเราหาข้อมูลรถใช่ไหม ครับครับ
ยิงแอดโฆษณาที่เกี่ยวกับรถมา ก็มีโฆษณาของเพจ เออ
นี่แหละรถหลุดจำนำมาโอ้โหทำไมขายถูกจัง
ทำไมรถคันนี้ขายถูกจังเลยพอกดเข้าไปดูโอ้โหมีเพียบเลยนะ
เป็นรายชื่อรถรุ่นต่างที่เป็นที่นิยมเนี่ย
และขายในราคาถูกคุณผู้ชมต้องตรวจสอบให้ดีๆด้วยนะครับ ครับ อืม